ฉันคือสิริมงคล
หมอไก่คะหลีคันไม้คันมือ ไม่รู้ว่าช่วงนี้จะได้เงินปะคะเนี่ย ว่าสั้น
แหมวัยรุ่นจริงๆเลยนะสิริมีคำว่าว่าซ่านด้วย
ไม่ได้หรอกค่ะคุณหมอ ลิต้องตามเทรนเดี๋ยวจะไม่ทันคนอื่น
เอาเธอสิริเห็นช่วงนี้บอกว่ามีตังค์ไหนหมอไก่ขอยืมสักสองพันสิ
ไม่ได้สิคะคุณหมอ ลิก็พูดไปงั้น
อ้าวนึกว่าพูดจริงนี่หมอไก่กำลังจะบอกเลยจ้ะว่าสามราศีที่มีโอกาสได้โชคในเรื่องของการเงินมีราศีอะไรบ้าง

โอเคโอเคสำหรับราศีแรกนะคะที่การเงินเนี่ยดีมากๆปังสุดๆเลยนะคะ
ขอยกให้ชาวราศีธนูเลยค่ะเพราะว่าชาวราศีธนูนะคะถือว่าเป็นราศีที่การเงินดีมากๆเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูคนไหนนะคะที่ทำการค้าขายหรือว่าทำธุรกิจอยู่เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าปังปุริเย่เลยค่ะ
ราศีไหนสุดปังอีกคะหมอไก่

ราศีต่อมานะคะที่ดวงดีนั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหชีวิตเนี่ยชี้ช้ำกระหล่ำปีนะคะ
เจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหามากมายนะคะ
ดวงดีทั้งเรื่องของการงานและการเงินเลยนะคะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงดีไม่แพ้กันเลยนะคะ

สำหรับชาวราศีมีนนะคะดวงดีโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยที่หวังในเรื่องของโชคของลาภเนี่ยโอ้โหมีโอกาสสมหวังสูงมากเลยนะคะ